ที่สุราธานีวันนี้แพทย์อนุญาตให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด๑๙
รายแรกของจังหวัดเดินทางกลับบ้านได้แล้วนะครับ
หลังจากที่รักษาหายแล้วนะครับ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมานานถึงสามสิบสามวันด้วยกัน
ผู้ป่วยบอกว่าโอ้โหก่อนหน้านี้คิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว
โควิดสิบเก้าในเรื่องไกลตัวสุดท้ายแล้วมันใกล้ตัวเราจริง
ใครก็ติดได้เนี่ยก็เลยฝากเตือนทุกคนให้ป้องกันตัวเองดีด้วย
นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางกุ้ง
เดินทางไปเยี่ยมไปวัดไข้ผู้ป่วยโควิด๑๙
เก้า รายแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่หายแล้วก็กลับบ้านได้แล้ว
แต่ว่าเขาต้องตรวจซ้ำอยู่นะฮะหายแล้วกลับมาบ้านก็ต้องกักตัวก่อน
แล้วก็ตรวจซ้ำด้วยบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองนะครับ
ตรวจไม่พบเชื้อแล้วนะครับแพทย์ให้มาอยู่ที่บ้านกักตัวอีกสิบสี่วัน
แต่เจ้าหน้าที่จะมาติดตามอาการอย่างใกล้ชิดตามมาตรการดูแลผู้ป่วยหลังหายออกจากโรงพยาบาล
ผู้ป่วยคนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากพื้นที่ปัตตานีนะครับ
มาตรวจพบว่าภรรยากับลูกสาวอีกสองคนก็ติดเชื้อด้วยนะครับ
รวมแล้วครอบครัวเนี่ยติดสี่คนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุราชธานีเมื่อสิบมีนาคม
ภรรยากับลูกสองคนเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาหายออกจากโรงพยาบาลมาก่อน
ส่วนผู้ชายคนนี้เขามีอาการรุนแรงกว่าเพราะว่ามีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานด้วยนะ
แล้วอาการก็กำเริบด้วยมีภาวะไตวายเฉียบพลันด้วยจนอาการโคม่า
หมอบอกว่าต้องรักษาเบาหวานควบคู่ไปด้วยนะฮะจนสามารถควบคุมน้ำตาลได้ไตก็ปกติแล้วก็
ตลอด แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะติดเชื้อด้วย แต่หลังจากเริ่ม
มีอาการไปหาหมอแล้ววันที่ไปหาหมอเนี่ยแบบคือหมดสติไปเลยไม่รู้เรื่องเลยสิบห้าวัน
โอ้โหเนี่ยพอฟื้นคืนมาได้ได้กลับบ้านเนี่ยรู้เลยว่าโควิดสิบเก้ามันใกล้ตัวและอันตรายมาก
ก็เลยอยากฝากบอกทุกคนด้วยว่าต้องป้องกันดูแลตัวเองอย่าไปประมาท อย่าไปคิดว่าเราไม่ติดหรอก

ซ้อนนะ แล้วก็ ระหว่างที่ที่รุนแรงนะ ผมรู้สึกผมออกจากโรงพยาบาลทักษิณเนี่ย
ยังเรายังรู้ยังรู้ตัวอยู่ แต่พอขึ้นรถปั๊บไม่รู้ตัวไม่รู้สึกตัวจนกระทั่งว่าสิบห้าวัน
อาการรุนแรงมากน่ากลัวมาก
ดังนั้นขอให้ประชาชนทุกคนระวังตัวให้มากเรื่องนี้
อย่าคิดว่าโรคโควิดเป็นโรคที่ห่างไกลตัวเรา
แต่เราไม่ใช่กลัวแต่ไม่ใช่ว่าเรากลัวจนเกินเหตุ

นี่ฮะอดีตผู้ป่วยคนนี้มาจากปัตตานีกลับมาบ้านที่สุราช
แล้วก็เอาเชื้อมาติดภรรยากับลูกสาวอีกสองคน
รวมเป็นสี่คนตอนนี้ครอบครัวนี้รักษาหายหมดแล้วนะครับ
แต่ว่าแยกกันอยู่แยกกันอยู่ที่บ้าน
เพื่อกักตัวคนละสิบสี่วัน
จนจะแบบหายดีแบบชัดเจนจริงสุดไปเลย
รักษาหายแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วยังต้องกักตัวต่อนะคะ